อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ค่ะเรายังอ่านแบบปกติอยู่

ชาวบ้านโนนหอมที่สกลนครฮือฮากันเลย

นี่คือสิ่งที่หลายคนสงสัยว่ามันชัดอะไรเบอร์นี้

เขาบอกแตกตื่นกับตัวเลขที่เจอบนต้นยางนาอยู่ในวัดค่ะ
ตัวเลขนะคะปรากฏอยู่เห็นชัดเจน

เขาบอกว่าเป็นเลขนำโชคและถือเป็นเลขมงคล

นายชันชัยเกษมสารบอกว่าจริงจริงตรงนี้เนี่ย
เคยเป็นป่ามาก่อนจะเอามาสร้างเป็นวัดค่ะ

ทอดกระถิ่นหาทุนไปสร้างสาราการเปลี่ยนค่ะ
ส่วนเลขบนต้นไม้ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน
ทั้งที่จริงชาวบ้านกับช่างก็เข้ามาก่อสร้างกันตรงนี้
แต่ไม่มีใครเห็นเพิ่งจะมาเห็นเขาคาดแบบนี้
อาจจะเป็นรอยปลวกไหมที่หากินใต้เปลือกไม้
มันก็เลยเกิดเป็นรอยตัวเลขแบบนี้
หรืออาจจะมีใครทำขึ้นแต่ไม่ใช่การใช้สีเขียน

ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครสังเกต

เขาก็เลยเห็นเป็นตัวเลขอย่างที่เห็นค่ะ

เขาบอกแบบนั้นว่าเลขมันค่อนข้างฝังลึก

ถ้าจะมาชัดขนาดนี้งวดหน้าขอสักหกตัวค่ะ
วันนี้แหละ เอาสักใบสองใบนะยังไม่หมด ค่ะ